อันนี้เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล
หวยสามสิบล้านเจ้าปัญหานะครับ

ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน

ท่านกำลังไต่สวนมูลฟ้องอยู่ว่าจะรับฟ้องหรือไม่
ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนว่าไปยักยอกทรัพย์เขานะครับ

เราได้ไปสัมภาษณ์เปิดใจ

ใช่โดยเฉพาะหลังเนี่ยไม่ค่อยพูดเลยนะคะบอกว่า

แล้วอีกอย่างก็อาจจะเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วหรือเปล่า
พอหมวดจรูนวันนี้บอกเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์พิเศษ

ก็คือนางลาวัลวิมูล

ตอนเด็กนั่งรถไฟไปกับครอบครัว
เป็นทัวร์อะไรอย่างนี้สะพานข้ามแม่น้ำแควร์

พร้อมกับภรรยาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
หลังจากที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดเลยมานานพอสมควร
วันนี้ก็นัดเจอกันที่นี่นะครับ
โดยทั้งสองคนบอกว่าปัจจุบันก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ
ตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวเลี้ยงหมาออกกำลังกาย
แล้วก็ไปทำไร่อ้อยที่อำเภอบ่อพลอยมีอยู่สิบไร่
เวลาว่างก็ไปเที่ยวกันทั้งครอบครัว
แต่ยอมรับว่ามันก็มีเรื่องไม่สบายใจ
ก็คือคดีหวยสามสิบล้านบาทเจ้าปัญหานี่แหละ
หลังเกิดเรื่องหมวดจรูนบอกว่า มันก็ไม่ได้ใช้เงินมากนัก
เพราะว่าเงินส่วนใหญ่ก็ถูกอายัดอยู่ด้วยนะครับ
แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินไม่ได้ทำให้สูญเสียสุขภาพจิต
มันเสียเวลาเยอะเนี่ยยอมรับเพราะว่าต้องไปขึ้นศาลหลายรอบ
ในคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องเอาไว้สารก็นัดไต่สวนมูลฟ้องมาแล้วสี่ครั้ง
โดยสารได้ไต่สวนณขณะนี้ไต่สวนเพียงคนเดียวคือครูปรีชา
วดจรูนบอกว่าตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคุณเขียนมาสอน
หลังจากที่ได้ไปฟังการไต่สวนในชั้นศาล เพราะว่า ได้เห็นฝ่ายตรงข้าม
ตอนที่ให้ปากคำต่อศาล แล้วบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกเหมือนได้ดูคณะตลก อ่า ค่ะ อืม อ๋อ เหรอคะ เหมือนเล่นตลกอะ เหมือนไปดูคณะตลกเล่นน่ะเข้าใจป่ะ ก็เรารู้อยู่แล้วอยู่กับใจว่าไอ้เรื่องทั้งทั้งหมดน่ะที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย มันเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จหัวอกไหนหัวอกของผมเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว ผมก็เลย
มองเป็นเรื่องเหมือนเหมือนคณะตลกอะเหมือนโจ๊กอะ แต่ตลกคณะนี้มันบังเอิญว่ามันมี เจ้าใหญ่นายโตเข้าไปเกี่ยวข้อง

ถึงได้ทำให้วุ่นวายกันไปหมด
ผมอยากจะเห็นอยากจะเห็นคนที่เขาทำผิดได้รับโทษเร็ว
อยากให้เรื่องมันจบเร็วอยากให้กลับครอบครัวเราให้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
แบบที่บ้านบ้านแบบที่เราเคยเป็นอยากจะไปตลาดนัดเดินตลาดนัด
อยากจะไปเหมือนคนอื่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไป
อยากจะทำในสิ่งที่เคยทำ เคยทำ
เนี่ยค่ะก็ตอนนี้เป็นคนดังแล้วอะนะคะไปไหนคนก็ทักทายนะคะก็ไม่เหมือนเดิม
แล้วบรรยากาศนี่แบบแม่เราน่าจะถ่ายรูปพรีเวดดิ้งให้สักครั้ง
คุณกับภรรยาคุณเหรอได้นะลองดู
ทีนี้ไปถึงที่แล้วค่ะคุณยุธยาบอกว่าไม่แวะไปเจอเจ๊หน่อยก็กระไรอยู่
ก็ต้องไปเจอไปทักทายเจ๊กันหน่อยนะคะ
ก็มาขายกันตามปกติค่ะก็บอกว่า
ตอนนี้ขายดีนะขายดีกว่าตอนที่ไม่มีคดีอีก
พอมีคดีความปุ๊บคนรู้จักไง เป็นแม่ค้าดัง
ใช่ดังคนก็มาซื้อเยอะค่ะก็บอกว่าตอนแรกก็กลัวนะคะ
เพราะว่าไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนในชีวิต

ก็ยืนยันว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล
อยู่ในแผงของแม่ค้ากลุ่มนี้จริง
ช่วงแรกตัวแม่ค้าก็บอกว่ารู้สึกเสียเวลา
ต้องไปให้ปากคำหลายต่อหลายครั้งต้องมากรุงเทพ

แต่ตอนนี้ทำใจยอมรับปรับตัวได้
แล้วก็ขายดีด้วยลอตเตอรี่ตอนนี้นะคะ
ก็เรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เจ๊เกียวบอกว่าที่แม่ค้ายังคงต่อสู้เรื่องนี้อยู่
เพราะคำที่บอกว่าเป็นขบวนการนี่แหละ
คำนี้มันแทงใจไง

ต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีแม่ค้า
เพื่อยืนยันว่าแม่ค้ากลุ่มนี้ไม่ได้พูดโกหก
ที่ทุกวันนี้ที่ต่อสู้กันขึ้นมาเพราะคำพูดคำนี้สังคม

ได้ตัดสิน เราเป็นเจ้าของหวย ถ้าคนที่เรียนกฎหมาย ด้านกฎหมายมาให้ย้อนคิดนิดนึงว่า ทำไมแม่ค้ายังยืนยันคำเดิม จริงๆแล้ว
ถ้าเป็นขบวนการตกหวย ไปเข้าข้างจรูนไม่ดีกว่าเหรอเพราะมีเงินอยู่ในบัญชีถูกไหม ไปเข้าข้างปรีชา
เอาเป็นว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังคงยืนยันความถูกต้องของฝั่งตัวเอง
ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลเพราะว่าคดีอยู่ชั้นศาลแล้วนะครับ
กันยายนนี้ก็เป็นการไต่สวนมูลฟ้อง
ของสารอาญาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
โดยสารได้นัดไต่สวนพยานฝั่งของครูปรีชานะครับ

คือเจ๊พัดเนี่ยจะเป็นคนที่เจ๊บ้าบิน
ได้ถามว่ามี ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวด หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ไหม
เพราะว่าครูปีชาเขาอยากได้เลขนี้เจ็ดสองหกเนี่ย
เจ๊บ้าบินไม่มีเจ๊พัดมีก็เลยให้เจ๊บ้าบิน
เจ๊บ้าบินก็บอกว่าขายให้ครูปรีชาเจ๊เกียวบอกว่าเป็นคนเห็น
เห็นว่าเขามารับสลากมาซื้อมาขายกันเนี่ยเจ๊พัดจะขึ้นไต่สวนนะครับ
เป็นการไต่สวนครั้งที่ห้าหลังจากนั้นก็จะเป็นคิวของเจ๊บ้าบินนะฮะ
แม่ค้าทุกคนทั้งเจ๊พัดเจ๊บ้าบินเนี่ยบอกว่ามีความพร้อมที่จะขึ้นเบิกความในชั้นศาลนะฮะ
ก็ ยี่สิบสี่ กันยายนก็รอดูความเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่ง นะคะ